ตำรวจสมุทรปราการได้จับกลุ่มเยาวชนนะคะที่ก่อเหตุใช้มีดไล่ฟันหนุ่มโรงงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เยาวชนคนนี้เนี่ยอ้างว่าเข้าใจผิดค่ะนึกว่าหนุ่มโรงงานเป็นนักศึกษาสถาบันคู่อรินะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมชัยอินตาพวงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ประชุมติดตามความคืบหน้าค่ะ กรณีวัยรุ่นใช้มีดดาบไล่ฟันกัน ที่บริเวณริมถนนสุขสวัสดิ์
ป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
จนทำให้นายเอกรินธุรพัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี พนักงานบริษัทถูกฟันด้วยมีดเข้าที่บริเวณใบหน้าแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนันต์ชัยชาญผู้กำกับการตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์บอกว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนออกหาข่าวและตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
โดยใช้รถจักรยานยนต์สามคันมีเยาวชนหกคนทั้งหมดเป็นนักเรียนของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ค่ะ
และติดตามจับกลุ่มตัวได้สี่คนแล้วหนึ่งในนั้นคือคนที่ลงมือฟันนายเอกรินนะคะ
ซึ่งก็ให้การกับตำรวจว่าเข้าใจผิดเพราะเห็นคนที่บาดเจ็บเนี่ยแต่งกายคล้ายกับสถาบันคู่อริ
ก็เลยเรียกให้หยุดรถแต่ผู้บาดเจ็บไม่ยอมหยุดรถขี่รถหลบหนีไป
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยก็เลยขี่รถไล่ตามหลังจากนั้นก็ลงมือก่อเหตุค่ะ
ส่วนผู้ที่ร่วมก่อเหตุที่เหลือตำรวจบอกว่ากำลังติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ